โอ้โหการท่องเที่ยวที่บุรีรำนี่ตอนนี้กลับมาคึกคักคลึกคลื้นเลยนะคะ
โดยเฉพาะลูกชิ้นยืนกินหลังจากที่คุณลิซ่าเนี่ย

แล้วก็อยากไปกินลูกชิ้นยืนกิน
หนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลกด้วยจ๊ะ
มันเป็นซิกนีเจอร์ของบุรีรำเขานะ
ใช่นะคะใครไปนี่คือก็ต้องไปที่นี่
แล้วจะบอกว่าขายดีมากยอดขายพุ่งกระฉูดมากจ้า
นี่นะคะคุณผู้ชมเราพาไปเลยค่ะ
พาไปร้านลูกชิ้นยืนกินนะคะน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะสูตรเด็ด
เป็นน้ำจิ้มน้ำพริกเผา
คือร้านเจ๊พงอยู่หน้าสถานีรถไฟบุรีรำปรากฏว่า

แฟนคลับของน้องลิซ่าเนี่ยพากันมาอุดหนุนร้านเจ๊พงค่ะ
ตอนนี้ยอดขายพุ่งกระฉูดเลย
เจ้าของร้านคุณฮาไทยทิพย์แซ่โล

พงศ์บอกว่าเมื่อก่อนโอ้โหขายแทบไม่ได้เลย
แต่ว่าตั้งแต่มีกระแสน้องลิซ่าแล้วลิซ่าให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินสูตรน้ำพริกเผานะโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
บางคนก็สั่งออนไลน์เยอะมากเลยตอนนี้ออเดอร์แทบไม่ทันแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะ
บางคนมารออุดหนุนกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ คุณอาไทยที่บอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะ
ที่น้องลิซ่าเนี่ยไม่ลืมบ้านเกิดยังคิดถึงบุรีรัมย์นี่นี่เห็นไหมกินกันแบบแตงกวาแบบนี้นะ
ยืนกินเหรอฮะ มันคือ signature ของโซนนี้ ยืนกิน ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วเจ้าของร้านบอกว่าขอบคุณมากเลย
ที่น้องลิซ่าเนี่ยยังคิดถึงบุรีรำบ้านเกิดแล้วพอพูดแบบนี้มันเป็นกระแส
กลายเป็นว่าโอ้โหคนก็แบบรออะไรอะลูกชิ้นยืนกินคืออะไร
บางคนนี่นะขับจากโคราชไปบุรีรัมย์ ไปกินลูกชิ้นยืนกินเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมาเหรอ
ลูกค้าที่แวะเวียนมาบอกว่าโดยเฉพาะคุณสุวรรณีบอกว่า
กับลูกสาวเนี่ยเป็นแฟนคลับน้องลิซ่าอยู่แล้วแต่พอน้องลิซ่าพูดถึงลูกชิ้นยืนกิน
ก็เลยทำให้แบบโอ้โหน้ำลายสอเลยอยากกินบ้างก็เลยขับรถมา
นี่ค่ะมาแวะซื้อแบบนี้นะคะฝากซื้อฝากลูกสาวแล้วก็คนเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
นอกจากอิ่มท้องแล้ว ปราสาทเขาพนมรุ้งบุรีรำโอ้โห อยู่ใน เอ็ม วี ใช่ไหม
โอ้โหนี่บรรยากาศดูสิคะก่อนหน้านี้ซบเซาเลยนะตอนนี้คึกคักมากเลยค่ะ
คุณอภินันอายุสี่สิบปีอุตส่าห์ลงทุนขับรถจากโคราช
ไปที่นี่นะไปที่ประสาทเขาพนมรุ้งบอกว่าอยากเห็นของจริง
อยากสัมผัสด้วยตาว่างามขนาดไหนเพราะว่านี่เป็นหนึ่งในอีกหนึ่งจุดที่อยู่ใน
เอ็ม วี ของคุณลิซ่าใช่ไหมคะก็มามาเที่ยวนี่นี่นี่นะคะ
คุณอภินันบอกว่าไม่ผิดหวังจริงแล้วก็อยากเชิญชวนประชาชนให้มาเที่ยว
ประสาทเขาพนมรุ้งนะคะคือตั้งแต่โควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
ไม่มีใครกล้าไปตอนนี้ก็อยากจะไป นะคะ
นี่ไงคือได้รับอนิสงฆ์เต็มเลย
จริงทุกอย่างเลยนะที่อยู่ในเอ็มวีของเขานะ
นี่ถือว่าเป็นผู้หญิงทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโลกเลยนะ
ใช่สร้างปรากฏการณ์ให้กับคนไทยเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ยอดเอ็มวีทะลุร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ